คุณผู้ชมฮะไปที่จังหวัดพังงากันบ้างนะครับ
คือมีนักท่องเที่ยวไปนั่งริมชายหาดบางศักดิ์ที่อำเภอตะกัวป่า

ลีลาของพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อย
ขายไข่ปิ้งขายข้าวเกลียบนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้ามีลีลามีจังหวะในการขายอย่างไร
ค่ะ
กินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแพ้รสเทนค่ะข้าวเกรียบทอดก็มีค่ะ

ถุงละสามสิบค่ะนี้ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งค่ะข้าวเกรียบทอด

แม่ค้าพ่อค้าตัวน้อยขายไข่ปิ้งขายข้าวเกลียบนะ
ใช่ แต่มีการดูโอพูดกันแบบโอ้โห
มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคุณสืบสกุลบอกหน่อย
ปิ้งแท้คือต้องปิ้งเลย
ไม่ใช่ต้มให้สุกก่อนแล้วเอามาปิ้ง
ใช่ก็ถ้าฟังจากแม่ค้าตัวน้อย
จะอธิบายอย่างนี้เพราะนักท่องเที่ยวถาม
เอาไข่ปิ้งเนี่ยเท่าไหร่ แม่ค้าตัวน้อยก็บอกว่าถุงละสามสิบค่ะ ค่ะ
ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานาน

ทอดวันนี้ทานกรอบเลยค่ะ

แล้วก็อีกท่อนหนึ่งก็ประมาณแบบว่าอย่างนี้นะ

เพราะว่าพอเอาปิ้งนานแล้วทำให้ไข่แดง
มันกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อย
ข้าวเกลียบก็เพิ่งทอดร้อนค่ะครับ

อกจากนี้ยังมีชาวเน็ตนำลีลาการขายของพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อย

ฮะ

โอ้โหตอน
ออริจินัลก็ดีตอนเป็นเพลงก็ยิ่งสนุก

ใช่ เรื่องนี้คนแชร์กันเยอะนะคุณนะ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ของเราไปเจอตัวของนี่

ใช่ฮะตัวจริงของหนูน้อยเด็กหญิงที่ผุดไอเดียสุดเก๋
เป็นมิติใหม่ของการขายไข่ปิ้งแล้วก็เกลียบทอดนะฮะ
ที่ชายหาดบางศักดิ์ที่ตำบลบางม่วงอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ครับก็น้องคนนี้มีชื่อว่าน้องนิวส์นะฮะ
เด็กหญิงพัทรวดีมากจันทร์อายุสิบสามขวบแล้ว
เป็นนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบ

เธอบอกว่าเธอช่วยเหลือครอบครัวขายไข่ปิ้งกับข้าวเกลียบทอด
นานกว่าหนึ่งปีแล้วเพื่อหารายได้ในช่วงวันหยุดนะครับ
วันละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเนี่ยเก็บไว้เป็นค่าเล่าเรียนทั้งหมดนะครับ
วิธีการขายก็เดินถือตะก้าพร้อมไข่ปิ้งใส่ถุงชุดละ ยี่สิบ บาท สี่ ฟอง

เดินขายให้กับลูกค้าตามชายหาด

ว่าจะพูดสรรพคุณของสินค้าเธอได้ถูก
เป๊ะแล้วลูกค้าก็จะประทับใจนะครับ
ไข่ปิ้งกับข้าวเกรียบทอดค่ะ อืม เอา

ราชประชานุเคราะห์ค่ะ อืมแล้ว
เสาร์อาทิตย์นี้เรามาขายไข่ไข่ปิ้งกับ
ค่ะ อืม

ได้อยู่ค่ะ อืม

จากน้ำหาดฝั่งนู้นค่ะ อืม มีลูกค้าเยอะไหมลูกค้าอุดหนุนเยอะไหมลูก

ไม่ได้นับค่ะ

ให้แม่แล้วก็ให้แม่ อ๋อ

โอ้โหดูสิกระตันยูจังเลยนะคะน้องนิว

พี่น้ำแข็งจะเหมาจะอุดหนุนน้องอะนะคะ
ใครไปอุดหนุนได้เลยที่ชายหาดบางศักดิ์ที่พังงาค่ะ